เมื่อสักครู่นี้เราพูดทิ้งท้ายกันไว้ข้างหลังเราค่ะ
คุณผู้ชมคะระทึกกลางทะเลค่ะ
เครื่องยนต์ระเบิดเป็นเหมือนกับเรือโดยสารท่องเที่ยวสปีดโบ๊ท
ซึ่งจะพาเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวประมาณ สิบแปด คนขึ้นเรือไป
แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่เกาะเต่า
คุณผู้ชมคะเชื่อไหมคะว่าหลังจากเรือเนี่ยออกได้ไม่เกินสิบนาที

แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
ตอนวิธีคือตอนที่มันระเบิดหลังจากระเบิดแล้วมันมีควันเนี่ยพวยพุ่งเต็มไปหมดเลยค่ะ
ลักบี้ลักบี้ใช่ไหมโอเค ที่ไปด้านท้ายเรือนะครับ เป็นอะไรวะ

นี่อันนี้เป็นภาพอ่าอันนี้อ่าย้อนกลับมานี้อันนี้เป็นภาพระยะไกลนะคะ
เอาจริงคือมันเกิดไฟลุกไหม้แล้วด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวต่าง
คืออันเนี้ยมันเป็นเรือสปีดโบ๊ทที่ชื่อว่าเรือลมหลักคีรินสิบแปด
เกิดระเบิดตอนออกจากชายฝั่งที่ท่าเรือลมพญาตำบลหาดทรายรีนะคะ
ที่อำเภอเมืองชุมพร ออกจากฝั่งได้ไม่ถึงสิบนาที
สุดท้ายเครื่องยนต์ระเบิดขึ้นมาจนไฟลุกท่วมเลย
เรือลำนี้ประกอบไปด้วยนักท่องเที่ยวและลูกเรือรวมทั้งหมด ยี่สิบ คน
มีนักท่องเที่ยว สิบแปด คนนะคะมาจากกรุงเทพซึ่งเขาอยากจะไปดำน้ำที่เกาะเต่ากัน
แล้วก็มีลูกเรืออีกสองคนกู้ภัยเนี่ยพยายามเร่งช่วยเหลือนะคะ
ผู้บาดเจ็บแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชุมพรและโรงพยาบาลปากน้ำชุมพร
มีสองคนค่ะคุณผู้ชมคะเจ็บสาหัสเลยนะอืม
และสองคนที่เจ็บสาหัสนั้นเป็นเด็กเรือค่ะแล้วก็เป็นนักดำน้ำ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้สักช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนั่นแหละ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูเนี่ยตอนที่จังหวะเขากำลังช่วยเหลือกันอยู่หน่อยละกันค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูเนี่ยผู้บาดเจ็บคือเขาส่งเสียงกรีดร้องตลอดเวลาว่าเขาเจ็บมาก
เนี่ยและหนึ่งในผู้ประสบเหตุบอกด้วยนะคะว่าเรือเนี่ยมันแล่นออกไปจากท่าเพื่อที่จะไปเกาะเต่า
ไปได้ไม่นานเลยระเบิดขึ้นแล้วตรงจุดที่ระเบิดเนี่ยมันระเบิดตรงท้ายเรือนะคะ
แล้วเขายังให้ข้อมูลแบบนี้ว่าตอนนั้นเนี่ยก็แน่นอนก็จะมีบางส่วนที่เขาใส่เสื้อชูชีพ
บางส่วนที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ และทุกคนบอกว่าตอนนั้นหลายคนตัดสินใจเอาตัวรอดด้วยการกระโดดลงน้ำค่ะ
ครับ ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะได้มีโอกาสพูดคุยกับนักท่องเที่ยวรายหนึ่ง
เขาเล่าแบบนี้ว่าตอนนั้นเขาได้กลิ่นคล้ายกลิ่นน้ำมันมันออกมาจากท้ายเรือ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นเสียงระเบิดดังสนั่นแล้วไฟมันก็ลุกขึ้นลามไปอย่างรวดเร็วนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดจากความที่เรือมันไม่พร้อมสภาพไม่ดีหรือเปล่า
แต่อย่างน้อยก็ยังโชคดีนะคะที่หลายคนไม่ถึงขั้นเสียชีวิตลองฟังเสียงนักท่องเที่ยวบนเรือค่ะ
นั่งเรือออกไปนี่ประมาณกี่นาทีครับ ไม่ถึงไม่ถึงห้า ไม่ถึงห้านาทีเลยนะ อ่าเนี่ยตัวนักท่องเที่ยวบอกว่าเอาจริงๆนะออกไปไม่ถึงห้านาทีเลยอะทุกคนก็ตกอกตกใจกันหมดนะคะ
มาดูข้อมูลของเรือลำนี้หน่อยคุณผู้ชมโอ้โหนี่เป็นสภาพใกล้ๆนี่แหละค่ะเออมันไหม้ทั้งคันเลยนะ
เรือลำนี้เป็นสปีดโบ๊ทนะคะขนาด สามสิบถึงสามสิบห้า ฟุตเป็นแบบสามเครื่องยนต์ค่ะ
ของบริษัทเรือเร็วลมพระยา สาขาชุมพรค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบสภาพเรือแล้วนะคะ
แล้วก็เรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปสอบปากคำ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะคุณโชติคุณโชตินรินทร์เกิดสมนะคะ
ก็มีการไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลแล้ว

จ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปเนี่ย
ฉีดน้ำแล้วก็เข้าไป ดับไฟมันนะคะ

เดี๋ยววันนี้ภูมิกับสภปากน้ำชุมพรค่ะ

เขาจะลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานด้วย
ก็จะร่วมกับผู้เชี่ยวชาญฝ่ายช่างของเจ้าท่า
หาสาเหตุก่อนทำไมเรือมันถึงระเบิดแล้วไฟลุกไหม้แบบนี้ได้
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีต้องมีการรวบรวมหลักฐานละเอียดนะคะ
ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของเทคนิคด้วย
เพราะเรือมันก็มีข้อมูลทางเทคนิคเยอะแยะนะคะ ครับ
ผู้จัดการบริหารเรือค่ะคุณมรกตกันติวงบอกแบบนี้ว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น
หลังจากเรือเนี่ยออกจากท่าไปประมาณสักสองนาทีเท่านั้นเอง
ถ้าเปรียบเทียบเป็นระยะทางก็แค่สองร้อยเมตรเท่านั้น
ทีนี้อยู่ดีเครื่องยนต์มันขัดข้อง

ถ้าถามคนบนเรือเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงที่เรือมันแล่นออกไปจากท่า
เขาใช้เครื่องยนต์อยู่สองเครื่องยนต์
พอตัดสินใจที่คนขับเรือจะไปใช้เครื่องยนต์ที่สาม
ตอนนั้นแหละมันเกิดระเบิดขึ้นมา
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากการที่เครื่องยนต์ขัดข้องค่ะ
ส่วนที่นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าได้กลิ่นน้ำมันเนี่ย

คือทางด้านของผู้จัดการเองเขาก็บอกว่า
ถ้าเกิดเวลาคุณนั่งเรือคุณจะได้กลิ่นน้ำมันอยู่แล้ว

ใช่ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการระเบิดในครั้งนี้ค่ะ
น้ำมันออกมาก่อนเนี่ย อันนี้ผู้จัดการเขาชี้แจงแบบนี้นะ

บริษัทก็บอกว่าตอนนี้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยตามโรงพยาบาลแล้วนะคะ

ซึ่งก็มีบริษัทประกันเนี่ยคุ้มครองผู้โดยสารอยู่แล้วด้วยค่ะ

โดนไฟไหม้ไปแบบ๕๐ของร่างกายเลยนะครับ